และที่ทำให้พ่อเอใจสลายคือป้ายประจำวงที่เขียนว่าระเบียบวัฒนศิลป์น่ะ
มันหล่นลงมาแล้วแตกเป็นเสี่ยงค่ะ
พ่อเอ๊บอกว่าน้ำตาตกในไปเลยค่ะ

เมื่อแฟนเนี่ยเอาเลขที่ปรากฏบนป้าย
ซึ่งเขียนจำนวนปีที่ตั้งวงมาหกสิบปี

กฏว่าถูกตามงวดของเขาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็งวดนี้เราก็เลยถามต่อว่ายังไงพ่อ พ่อบอกว่าแฟนๆก็มาถามกันเยอะ ทะเบียนรถพ่อไง เลข ห้าสิบ เนี่ยแหละค่ะ ไปเหมาแผงลอตเตอรี่กันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เอาไปฟังทั้งหมดจากพ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์กันหน่อยค่ะ ค่ะ สิ่งที่พ่อสะเทือนใจมากที่สุด ยิ่งกว่าของเสียหายนั่นก็คือ

มันรู้สึกเออน้ำตาตกในเลยล่ะ

ถ้าถ้าจริงแล้วก็คือปีปีห้าสิบเก้าจะเข้าปีหกสิบ
แต่หกสิบออกมาที่แล้วแล้ว

ค่ะหัวเราะกันแบบนี้นะคะ

ฝากเพื่อนซื้อลอตเตอรี่แล้วค่ะ
ไม่คือห้าสิบมันเรียกพระอาจารย์ตุ๋ยไง
ที่บอกว่าวันเกิดครบแล้ว๕๐ปี

ข่าวนู้นทีก็โยงข่าวนี้ที

มีเวลาเพราะว่าลอตเตอรี่งวดนี้ออกวันที่สองพฤษภาคมนะคะ